บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับประกาศปิดเหมืองแร่ในพื้นที่จังหวัดตาก
หลังจากที่แร่นั้นหมดลง และจะพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวนั้นให้เป็นผืนป่า
ก่อนจะส่งมอบให้กับกรมป่าไม้ปีหน้าครับ
นายเทียนชัยสิงหการผู้อำนวยการเหมืองบริษัทผาแดงอินดัสตรีจำกัดมหาชนนะครับ
นำสื่อมวลชนชมความคืบหน้าโครงการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม
และแนวทางการบริหารจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืน
พร้อมพัฒนาสู่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ผู้อำนวยการเหมืองบริษัทผาแดงบอกว่า
เมืองผาแดงยุติการผลิตแร่สังกษีอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เนื่องจากปริมาณสำรองแร่หมดลง
รวมระยะเวลาทำเหมือง สามสิบสอง ปี
ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในพื้นที่
จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ไร่
โดยส่วนใหญ่เกือบร้อยละเก้าสิบฟื้นฟูเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทยอยดำเนินการมาเป็นลำดับตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยบริษัทพร้อมจะส่งมอบพื้นที่คืนกรมป่าไม้ในปีหน้า
เพื่อพัฒนาเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

ก่อนหน้านี้บริษัทได้น้อมนำพระราชดำรัฐของ
ในหลวงราชการที่ เก้า มาปรับใช้

กลับสู่สภาพป่าตามธรรมชาติ
รวมทั้งพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชน
และเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ
จึงเริ่มนำย่าแฝกไปใช้ฟื้นฟูสภาพพื้นที่
ที่แล้วเสร็จจากการทำเหมืองแร่
ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีนะครับรวมระยะ สิบสี่ ปี
เหมืองผาแดงปลูกย่าแฝกแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ล้านต้น
ปลูกไม้ยืนต้นและไม้ท้องถิ่น หนึ่งแสนสี่หมื่น ต้น
และเตรียมปลูกเพิ่มอีกในปีหน้าอีก สี่หมื่น ต้น
โดยใช้งบฟื้นฟูเหมืองทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท
ก่อนจะส่งมอบให้กับกรมป่าไม้ต่อไปนะครับ